มีเรื่องมาคุณผู้ชมถ้าไปสั่งอะไรที่ร้านค้าเนี่ย
เอาให้เคลียร์อย่าพูดกำกวงเดี๋ยวมันจะได้ของแบบเกินคาด
เพราะหนุ่มคนนี้พ่อค้าเอาอะไรหวานมาเลยเอามาสักสามร้อยแล้วกัน
มันอยากกินของหวาน พอมาถึงเงือบเลย สามร้อยเงิบเลย
จะเอาสามร้อยบาทมามาสามร้อยขวด จ่ายไปกี่บาทเอาไปดูฮะ ค่ะ
ผมสั่งน้ำหวานไปสามร้อยนะครับ เราอะสามร้อยบาทนะครับ
ไม่ได้บอกว่าสามร้อยบาทสามร้อยเฉยนะครับ
พ่อค้าเข้าใจว่าสามร้อยขวดนะครับ สรุป สามร้อยขวดหกพันนะครับ
แกลดให้สามร้อยนะครับก็เหลือค่าห้าพันเจ็ดนะครับ

ก็สั่งไปสามร้อยพ่อค้าผมอยากกินอะไรหวานเอาผสมมาสามร้อย
แต่ไม่ยอมพูดว่าบาทไงเพราะ

ปลาไปหกพันบาท ค่ะ

พ่อค้าใจดีไม่เป็นไรลดให้สามร้อยแล้วกัน
เหลือห้าพันเจ็ดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
จะกินสามร้อยบาทมันต้องจ่ายไปห้าพันเจ็ดคุณผู้ชม

เจ้าของคลิปก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านล้อแม็กซ์อยู่ที่บ่อวินชนบุรี
บอกว่าเพื่อนเพิ่งทำธุรกิจใหม่ขายน้ำหวาน
ชานมชาเย็นนมเย็นใส่ขวดนั่นแหละเลยไปอุดหนุนเพื่อน
บอกว่าเอามาสามร้อยแล้วกันเอาอะไรมาก็ได้หวานมา
น้ำอะไรก็เอามาสามร้อยคือในใจสามร้อยบาทแต่ไม่ได้พูดคำว่าบาท
จากนั้นเพื่อนส่งมาเฮ้ยทำไมส่งมาเป็นถังขนาดนี้เอาแค่สามร้อยบาท
พ่อค้าบอกเอ้าก็แกสั่งสามร้อยขวดไม่ใช่เหรอบอกจะบ้าเหรอจะเอาสามร้อยบาท
สุดท้ายพ่อค้านึกว่าสามร้อยขวดก็เลยมาแบบนี้
คูณไปสามร้อยขวดขวดละยี่สิบบาทเป็นเงินหกพัน
เอาเพื่อนกันลดให้สามร้อยแล้วกันเอามาห้าพันเจ็ดของซื้อของขาย
ก็เลยทำคลิปนี้เลยเอาถือเป็นการโปรโมทช่วยทั้งร้านตัวเองร้านเพื่อนด้วย
สุดท้ายก็เลยเอาน้ำแจกให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการฟรีแล้ว
ใครผ่านไปผ่านมาก็แจกให้หมดเลยเอากินฟรีไปเลย
ก็พอจะมีเงินจ่ายอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ

ต้องเวลาสั่งส้มตำต้องใส่หนวดด้วยนะสามร้อยเด้อแม่ค้า